เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ

คุณตาอายุหกสิบสองปี

เพราะคุณตาเนี่ยดื่มเหล้าขาว

เมา แล้ว ใช่เมาแล้วก็ อ้างว่า โอ้ กำลังเมาเลย อืม

สาวชวนให้ไปขี่รถจักรยานยนต์เล่น
สุดท้ายพาเข้าป่า

มีคนได้ยินเสียงน้องผู้หญิงผู้เสียหาย

ก็เลยเข้าไปดูตามหาว่า

น้องกำลังถูกคุณตาวัยหกสิบสองคนนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ป่าละเมาะในซอย
ทุ่งควนจีนหมู่สามตำบลควนลัง

ตำรวจภูทรหัดใหญ่จังหวัดสงขลาได้รับแจ้งว่า

นะคะลวงหลานสาวหลานสาวแท้เลยนะคุณผู้ชม

ลวงเข้าไปในป่าละเมาะตั้งใจจะข่มขืน

ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือและพลเมืองดี

พนักงานขายน้ำดื่มคนนี้เป็นพลเมืองดี
ที่ได้ยินเสียงน้องร้องขอความช่วยเหลือค่ะ

เขาขับรถกระบะไปส่งน้ำ

ร้องขอความช่วยเหลือได้ยินเสียงมาจากในป่า

ตามหาต้นเสียงว่าเสียงร้องอยู่ตรงไหน

เขาเห็นเลยว่าผู้ชายสูงอายุวัยหกสิบสองคนนี้

ถูกมัดมือแต่ยังไม่ได้ถอดกางเกง

สักครู่นี้พลเมืองดีคือคนใส่เสื้อส้มนะคะเขาบอกว่าพอเขาไปเห็นไปช่วยก็แจ้งตำรวจ
ให้มารับตัวไปมารับตัวน้องไปช่วยเหลือแล้วก็สอบปากคำผู้ต้องหา
ตัวผู้ต้องหาคุณตาวัยหกสิบสองเนี่ย
ตอนที่ไปจับตัวเอาไว้ได้เนี่ยนะยังเมาอยู่เลย
ยังพูดจาวกไปวนมาอยู่เลยอะค่ะบอกแค่ว่าตัวเองไม่ได้ข่มขืน
แค่กอดหลานสาวแค่นั้นเอง ก่อนเกิดเหตุเขาบอกว่าเขาตั้งวงดื่มเหล้าขาวกับเพื่อนที่บ้าน
ดื่มไปสามขวดจนหมดน่ะหมดสามขวดนะคะ
แล้วก็อ้างว่าหลานสาวชวนไปขี่รถจักรยานยนต์เล่นแต่ตัวเองเมา
ก็เลยเกิดอารมณ์ทางเพศพาหลานสาวเข้าไปในป่า
พยายามจะข่มขืนด้วยอารมณ์ชั่ววูบอ้างแบบนี้นะ อ้างว่าเพิ่งทำเป็นครั้งแรก ครับ
เด็กสาวผู้เสียหายบอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่กับคุณตาและคุณยาย
ก็คุณตาก็คือคนนี้ที่พยายามจะข่มขืนเธอเนี่ยค่ะเพราะว่าพ่อแม่ของเธอแยกทางกันนะคะ
แล้วตาชวนไปขี่รถเล่นเธอบอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนชวน
ตามาบอกว่าเธอชวนได้ยังไงตานี่แหละชวนเธอไปขี่รถเล่น
แล้วก็พาเธอเข้าป่าพยายามจะข่มขืนเธอแต่โชคดีมากที่มีพลเมืองดีมาช่วยเหลือเอาไว้ได้นะคะ
จากเหตุการณ์นี้ตำรวจแจ้งสามข้อหาค่ะ
พาบุคคลอื่นไปกระทำอนาจารย์โดยใช้กลอุบาย
กระทำอนาจารย์บุคคลอายุเกินกว่า สิบห้า ปีแต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปี
และพรบความรุนแรงและครอบครัวก็คุมตัวคุณตาวัยหกสิบสองคนนี้ไปที่ห้องขังสภ.หัดใหญ่
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดสงขลาฝากขังนะคะ
ส่วนเด็กสาวผู้เสียหายตอนนี้ยังมีอาการหวาดกลัวแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำตัวไปไว้ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสงขลาก่อนค่ะ
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลเป็นการชั่วคราวก่อนนะคะ
หลังจากนี้ก็จะต้องติดต่อพ่อและแม่ของเด็กต้องมาคุยกัน

เดี๋ยวต้องเชิญมาคุยว่าใครจะเป็นคนดูแลเด็กดีหรือว่าเด็กอยากจะไปอยู่กับใคร
ก็ต้องช่วยเหลือเพราะเด็กบอกว่าไม่เอาแล้วไม่กลับไปอยู่บ้านหลังเดิมแล้วนะคะ
ยังคงหวาดภาวะอยู่กับกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ